ไปต่อกันนะฮะไปดูนาทีชีวิตของเด็กปั๊ม

จู่กระบาดคันนี้มายังไงถึงพุ่งมาแบบนี้

โอ้โห มายังไงของเขาทำไม

ซ้ายมากวาดป้ายหน้าปั๊มก่อน

แล้วก็นู่นไม่รู้เห็นหรือเปล่า

คือมาเหมือนไม่เห็นแล้วมาเหมือนไม่เบรกด้วย
เด็กปั๊มก็เอายังไงอะจะเบรกไหม

คือถ้ากระบะไม่หักหลบไปอีกทางหนึ่ง

คืออะไรอะทำไม เออมันมันมายังไง

ไปเจอรถเก๋งจอดอยู่หักเลี้ยวเข้ามาในปั๊ม

สุดท้ายเด็กปั๊มที่ล้มลงไปเนี่ยบาดเจ็บที่สะโพกเลย
แล้วกระบะก็ไปหยุดอยู่ตรงข้างนั่นแหละครับ
ตัวทางด้านของนายมนชัยเล่าแบบนี้
คนขับคล้ายจะเมาเหมือนกันนะ

ประกันนะฮะถึงยอมลงจากรถพอประกันมาถึงนะฮะ
ซึ่งคนขับอันนี้พนักงานปั๊มบอกว่าเป็นตำรวจซะด้วย
คนขับรถกระบะเป็นตำรวจยศนายดาบตำรวจ
อยู่สพแห่งหนึ่งในพื้นที่ปราจีนบุรีนั่นแหละนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านต่างรู้พฤติกรรมและกิติศัพท์เป็นอย่างดี
เพราะถูกย้ายไปหลายที่จนนับไม่ถ้วนแล้วนะครับ
ล่าสุดนะฮะพี่คนที่เป็นพนักงานปั๊มคนนี้ก็
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพปราจีนบุรีนะครับ
แต่เรื่องยังเงียบไม่รู้เงียบเพราะอะไร
ไม่รู้เงียบเพราะว่าคนขับเป็นตำรวจหรือเปล่า

แล้วเกรงว่าจะไม่ได้ความเป็นธรรมก็ฝากตำรวจพื้นที่
เร่งรัดคดีแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายให้ด้วยแล้วกัน
ไม่อยากจะคิดว่าถ้าพุ่งเข้ามาแล้วเบรกไม่ทัน
แล้วไปชนเข้ากับหัวจ่ายเนี่ย โอ้โห
ระเบิดตุ้มตามขึ้นมาเนี่ย แน่นอน
เสียกันขนาดไหน ดูทรงแล้วก็คงจะเมาหรือเปล่าเนาะ
เพราะว่าไม่เบรกเลยเนอะกวาดมาแบบนี้เลย
นี่ดีนะไม่มีใครเป็นอะไรนะคะแต่ไม่ ควรเกิดขึ้นอีกนะใช่ครับ